คุณผู้ชมคะข่าวนี้บอกเลยนะคะกดรีโมทปุ๊บเปิดทีวีมาดูคนเขารักกัน
คู่รักป้ายแดงนี่เลยค่ะคุณผู้ชมนะคะนางเอกดังแพทิเซียกูล
เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเรียกว่าเตอร์ไพรส์เลย
เสือซุ่มคุณผู้ชมมาปุ๊บปั๊บก็ขอแต่งงานไปเลยค่ะ

แล้วได้เจอคุณโน้ตวิเศษค่ะในงานเปิดตัวธุรกิจใหม่ค่ะ

นี่ชุดเหลืองมาเลยคุณแพทิเซียเนี่ยค่ะ

ความหวานตอนหอบดอกไม้มาแสงความดี

ซึ่งคนที่มาให้สัมภาษณ์แทนก็คือหนุ่มโน้ตค่ะ
งานนี้นะคะรับบทดาราหน้ากล้องจากนักธุรกิจชั้นนำพันล้านคุณผู้ชม
พร้อมแจ้งข่าวดีนะคะว่าได้เลิกแต่งคือเดือนธันวาคมนี้ค่ะ
ส่วนวันแล้วก็สถานที่จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งค่ะ
แล้วก็ตอบคำถามเรียกว่าหวานจริง
คือนานทีจะได้เห็นคุณโน๊ตสัมภาษณ์นะคะ
บอกเลยนะคะว่าไม่ว่าจะปีนี้หรืออีกกี่ปีปีไหนก็ตาม
จะขอแต่งงานกับคนที่ชื่อแพทิเซียกูธ

ฉันฟังแล้วฉันเขินเลย เอาไปฟังพี่โน้ตหน่อยค่ะ
คือจริงๆเลิกเนี่ยเราได้ปีนี้เลยหรือว่าจะเป็นสอง
นะครับ อ่าก็เลยคิดว่าเอาเป็นปีนี้เลยดีกว่า
ก็ให้สิทธิ์ในการแบบเรื่องอะไรที่คิดว่าให้น้องเขาตัดสินใจดีกว่าจะได้
เราจะได้ไม่ต้องแบบเหมือนเถียงกัน
รู้สึกว่าน้องเนี่ยเขาเป็นคนที่น่ารักจริงนะครับ
จิตใจก็น่ารักมากนะครับ
แล้วก็ คือให้ดูไม่มีอะไรที่ผมแบบจะติเขาได้นะครับ
ก็รู้สึกว่าเออคนนี้น่าจะเป็นคู่ของเรา
ผมรู้สึกจริงว่าถ้าไม่ใช่ปีนี้
อีก สองสาม ปีอยู่ด้วยกันผมก็ยังขอเขาอยู่ดี

แล้วก็ยินดีกับว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวรอทำข่าวรออ่านข่าวเลยนะคะ